เราจะนำคุณผู้ชมค่ะไปชมสำหรับ
สถานีเกษตรอ่างขางค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะเป็นดินแดนทองคำ
ที่สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวไทยภูเขาแล้วนะคะ
ยังเป็นจุดกำเนิดของโครงการหลวงที่สำคัญในปัจจุบันอีกด้วย
พร้อมทั้งเป็นขุมทรัพย์ให้กับนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้าไปเรียนรู้และสัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง
เราไปติดตามรายงานจากคุณวันทินีศรีเคนค่ะ
ทัศนียภาพของเมฆหมอกที่รายล้อมด้วยธรรมชาติเขียวขจี
ตัดกับสีสันสวยงามของไม้ดอกเมืองหนาวที่เห็นอยู่นี้
คือดอยอ่างค้าง อันเป็นชื่อในภาษาเมือง
ซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะภูมิประเทศ รูปทรงคล้ายกระทะ
มีเขาหินปุ่นและหินสายล้อมรอบ
จุดเริ่มต้นของโครงการหลวงเกิดขึ้นที่นี่
สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง
ก้าวแรกของการพัฒนาสถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง

ซึ่งหมู่บ้านขอบดงหนึ่งในเก้าหมู่บ้าน
ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพให้กับชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ดำ

สร้างบ้านด้วยไม้ไผ่ขัดแตะชั้นเดียว
กลมกลืนกับธรรมชาติและแปลงเกษตรแบบขั้นบัน
ด
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือทำเป็นอาชีพเริ่มลอยนะครับ
ตอนที่โครงการหลวงยัง ส่งเสริมใหม่ๆ
คือชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนใจนะครับ
เรียบร้อยเริ่มปลูกฝิ่นคือปลูกข้าวไร่ทำนาอย่างนี้ครับ
แล้วก็ ส่วนอาชีพหลักคือทำปลูกสตรอเบอรี่ปลูกผักของโครงการหลวงครับ
ผลผลิตจากสถานีเกษตรหลวงอ่างค้างส่วนใหญ่
เต็มไปด้วยไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาว
ที่ราศดรปลูกหมุนเวียนตลอดทั้งปี
พระราชินีกับ คือพระเจ้าอยู่หัวคือ
เป็นพ่อแม่ของแผ่นดินครับครับ
ที่ทั้งให้เรามีกินมีใช้มีอยู่ทุกวันนี้
ก็ถือว่าบุญของพวกผมนะครับ
นอกจากด้านส่งเสริมอาชีพแล้ว
สถานีเกษตรหลวงอ่างค้าง
ยังติดอันดับหนึ่งในสิบของแหล่งท่องเที่ยว
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยด้วย
สิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายหมื่นคนได้สัมผัส
ไม่ใช่เพียงแค่อากาศหนาวเย็นสบายตลอดทั้งปี
หรือความสวยงามของธรรมชาติเท่านั้น
แต่ทุกคนจะได้ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่ทรงพลิกฟื้นพื้นป่าเสื่อมโทรม

เพิ่มภูมิความงดงามด้วยไม้ดอกไม้ผลเมืองหนาว
แต่งแต้มสีสันตระกาลตาให้ขุนเขาแห่งนี้
กลับมามีชีวิตชีวาอย่างน่าอัศจรรย์